ดูเหมือนการเจรจาเมื่อสักครู่จะไม่เป็นผลนะครับ

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของผมคุณผู้ชมครับ
มีกลุ่มมวลชนนั้นกรูเข้าไปอยู่บริเวณด้านแนวหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งทางตำรวจนั้นมีการนำเอารถน้ำ
เคลื่อนเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่นี้แล้วอีกหนึ่งรอบนะครับ
ก่อนหน้านี้ทางตำรวจบอกว่าจะไม่ฉีดน้ำเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมแล้ว
แล้วก็เอารถน้ำนั้นถอยออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
แต่เมื่อสักครู่มีการถอยเอารถน้ำมาจอดไว้บริเวณนี้เหมือนเดิมเลยครับ
ทำให้ทางกลุ่มมวลชนนั้นพากันกรูกันเข้ามาอยู่บริเวณพื้นที่นี้
ซึ่งกลุ่มที่อยู่บริเวณจุดนี้นั้นเป็นกลุ่มแนวหน้านะครับ
เอาร่มเอาหมวกกันน็อกเอาเสื้อกันฝนมากันอยู่บริเวณพื้นที่นี้ไว้
เพื่อที่จะเป็นด่านหน้าในการรับน้ำที่จะเข้าสู่ผู้ชุมนุมนะครับ
ทางตำรวจนั้นมีการเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อสักครู่นะครับ
แต่ดูเหมือนว่าการชุมนุมในวันนี้จะไม่เป็นผลนะครับ
ทำให้ตำรวจนั้นมีการนำเอารถน้ำมาจอดอยู่บริเวณจุดนี้
ก่อนหน้านี้ไม่ถึงสิบนาทีคุณผู้ชมครับ

ในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์อยู่บริเวณพื้นที่นี้
ขึ้นรถขยายเสียงบอกกับผู้ชุมนุม
ถึงสาเหตุที่ต้องมีการฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
โดยทางพลตำรวจโทเมธีขออภัยครับพลตำรวจตรีเมธี

อ้างนะครับว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมีการ
มีการปะทะกับกลุ่ม มีการกับขออภัยครับมีการ มีการก็ เขยิบเข้ามาแล้วแล้วก็มีการ
รั้วรวดหนามเข้าไปด้านใน นี่นะครับมีการจะพังรั้วรวดหนามเข้าไปด้านใน
รถเครื่องเสียงตอนนี้มีการถอยไปแล้ว
รถน้ำเตรียมฉีดแล้วนะครับ
รถน้ำมาข้างหน้า
เตรียมที่จะฉีดแล้วนะครับ
ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการเคลียร์

ตอนนี้พังรั้วเข้ามาได้แล้วนะครับ

รั้วหนามตอนนี้พังเข้ามาได้แล้ว
แล้วก็มีความพยายามที่จะเก็บรั้วหนามนี้ด้วย

มีพยายามที่จะ เคลียร์รั้วรวดหนามตรงนี้ออกไปนะครับ
ตอนนี้รั้วรวดหนามได้พังมาแล้วนะฮะ
รถน้ำก็ประกาศเตรียมพร้อมจะฉีดแล้วนะครับ
รถตู้ก็ต้องผ่านรถตู้ไปก่อนนะครับ
รั้วเหล็กผ่านรถตู้เข้าไป
ถึงจะถึงกับทางตำรวจที่รอปะทะอยู่ข้างหน้า

ขณะเดียวกันรถน้ำสองคันก็จอดอยู่นะครับ
ตอนนี้ประกาศจะฉีดน้ำ นะครับ
เป็นรถน้ำแรงดันสูงที่จะมีการฉีด
แล้วก็มีการเคลียร์รั้วเหล็กรั้วหนามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนนี้จะเห็นว่ามีการเคลียร์รั้วรวดหนาม
โดยมีการใส่ถุงมือแบบหนานะครับ
เพื่อป้องกันความบาดคม
ขณะเดียวกันแกนนำก็มีการทุบตีนะครับ

รถน้ำรถน้ำเข้ามายังพื้นที่แล้ว
แล้วประกาศพร้อมจะฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
ส่วนรั้วหนามตอนนี้เคลียร์แล้วนะครับ
เคลียร์แล้วเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สามารถที่จะเดินผ่านเข้าไปได้แล้วนะครับ

เราต้องเขยิบออกมาก่อนนะครับคุณผู้ชม
ตรงนี้อยู่มุมนี้อยู่มุมนี้

แกนนำที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ
เป็นแก่นำกาดก็มีการกางร่มนะครับ
มีการกางร่มไว้แล้ว
ขณะเดียวกันทางตำรวจก็ประกาศแล้วนะครับ

ก็มีประมาณหนึ่งกองร้อยที่อยู่บริเวณหน้า
รถฉีดน้ำเพื่อที่จะ เป็นแนวปะทะ
ถ้าเกิดกลุ่มผู้ชุมนุมจะเข้ามานะครับ
ก็มีการประกาศของ ทางตำรวจอย่างต่อเนื่องนะครับ

แต่อยากให้กลุ่มผู้ชุมนุมถอยออกมาก่อนนะฮะ
มีการพยายามที่จะพังรั้วตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม
มีการพังรั้วเข้าไปด้านในของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ

พังรั้วไปแล้วนะครับตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าการมีการพังรั้ว

มีการปลาขวดน้ำแล้วก็มีการเข้าไปอยู่บริเวณด้านใน

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นกาดกลุ่มอาชีวะนะครับ
เป็นกาดกลุ่มอาชีวะที่เข้าไปด้านใน
ในพื้นที่แล้วทางตำรวจก็ยังประกาศกันอย่างต่อเนื่องว่าอย่าใช้ความรุนแรง
แล้วตอนนี้ก็ให้มีการดันเข้าไปข้างใน
ดันเข้าไปด้านในนะครับให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ข้างในเข้าไปนะครับ
แล้วก็มีการประกาศว่าอย่าโยนของเข้าไปด้วยนะครับ
กลุ่มก็พยายามที่จะบอกให้งดใช้ความรุนแรงนะครับ
แต่ตอนนี้ กลุ่มผู้ชุมนุมประชิด นะครับประจันหน้ากับทางตำรวจเจ้าหน้าที่ตะเวนชายแดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันทางตำรวจก็ประกาศต่อเนื่อง ว่าถ้าเกิดว่าหากใช้ความรุนแรงและเข้ามาใกล้กว่านี้
ก็จะมีการฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
นี่เป็นภาพขณะนี้นะครับก็มีการยังคงวางแนว ของทางกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่นะครับ
เพราะว่าไม่อยากให้เข้าใกล้ บริเวณ จุดที่มีการฉีดน้ำนะครับ
ส่วนขณะนี้ก็ยังคงมีการประกาศของแกนนำนะครับบอกว่าอยากจะให้มีการนำร่มนำหมวกเข้ามาบริเวณด้านหน้าจุดที่ปะทะกับทางตำรวจเพื่อป้องกันความปลอดภัย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือกาดอาชีวะนะครับกาดอาชีวะที่เข้ามาเป็นแนวหน้าในการปะทะกับทางตำรวจ
สถานการณ์ค่อนข้างที่จะวุ่นวายโดยตอนนี้ใช้กลุ่มอาชีวะเป็นโล่มนุษย์นะครับเป็นโล่มนุษย์ที่จะแนวอยู่ด้านหน้าเพื่อปะทะกับทางตำรวจ
แล้วก็ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นอยู่ด้านหลังโดยกลุ่มที่เป็นแกนนำเป็นกาดตอนนี้ก็จะเป็นกาดของกลุ่มอาชีวะทั้งหมดนะครับที่เรียกมาด้านหน้าเพื่อมาเป็นโล่ต่างๆนะครับป้องกันความปลอดภัย
ขณะเดียวกันก็มีการประกาศของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตลอดเวลาเพื่ออยากให้ยุติความรุนแรงไม่อยากให้เกิดเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่า ทางกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ยอมฟังก็จะมีการฉีดน้ำด้วยนะครับขณะเดียวกันกลุ่ม กาดต่างๆเองก็มีการใส่หมวกใส่ ชุดกันฝนนะครับ แล้วก็มีความพยายามที่จะเดินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เดินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง

มวลชนนั้น อยู่ในความสงบนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงมีการประกาศจากทางตำรวจอย่างต่อเนื่องเพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นอยู่ในความสงบและไม่ใช้ความรุนแรงส่วนท่าทีจะฉีดน้ำนั้นตอนนี้เรายังไม่เห็นนะครับว่าจะมีการฉีดน้ำอย่างไรบ้าง แล้วก็มีการประกาศอย่างต่อเนื่องว่าให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นใจเย็นนะครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ล่าสุดขณะนี้ที่บริเวณ หน้าศาลหลักเมืองนะครับ กับ
การเข้ามาของกลุ่มแกนนำกาดอาชีวะที่เป็นแนวหน้าในการทลายกำแพง
ทลายจุดกีดขวางซึ่งมีทั้งรั้วลวดหนามรั้วเหล็กรถตู้รถเมย์ตอนนี้สามารถที่จะเข้าไปด้านในอยู่ประจันหน้ากับทางตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยด้านหลังของทางตำรวจที่มีการตั้งโล่กำบังอยู่นี้คือรถน้ำสองคันนะครับ
เป็นรถน้ำควบคุมฝุงชนสามารถฉีดน้ำแรงดันสูงใส่กลุ่มผู้ชุมนุมได้
ขณะเดียวกันด้านหลังก็จะเป็นรถขยายเสียงอีกคันหนึ่ง แต่ทางตำรวจยังยืนยันนะครับว่า
จะให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับกลุ่มแกนนำเข้ามาเจรจากันอยู่
แล้วก็ประกาศบอกว่าไม่ต้องดันเข้ามานะครับ ทางตำรวจเองก็จะ
รถของตำรวจตะเวนชายแดนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะมีการขนเอา กำลังตำรวจนะคะเข้ามาในพื้นที่ค่ะแต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นไม่ยินยอมให้เข้าไปในพื้นที่โดยเด็ดขาดนะคะโดย
คำขาดว่าทางตำรวจนั้น
จะต้องจอด รถไปที่บริเวณ
โดยยื่นคำขาดว่าทางตำรวจนั้นจะต้องจอดรถไปที่บริเวณนี้เท่านั้นนะคะ

กาดอาสาของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะอยู่ระหว่างการขอความร่วมมือจากทาง
กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะให้เปิดทางให้กับตำรวจในการเข้าพื้นที่
ตำรวจกำลังเข้าพื้นที่มานะคะทางด้านของด้านหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์นะคะ
ซึ่งจะเป็นการเข้าไปเสริมที่บริเวณด้านในพื้นที่ของกลุ่มอยู่นะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะมีรถของ
ตำรวจตะเวนชายแดนนะคะที่เข้ามาในพื้นที่บริเวณด้านหน้าของโรงแรมรัตนโกศินทร์ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมรัศดรหกสามนะคะซึ่งมีการปักหลักชุมนุมอยู่
บริเวณโดยรอบของพื้นที่ท้องสนามหลวงนั้นไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่นั้นนำรถเข้าไปบริเวณด้านใน
โดยให้เดินเท้าเข้าไปเท่านั้นนะคะทางตำรวจตะเวนชายแดนนะคะ
ซึ่งเป็น ต่อชดสองหนึ่งนะคะก็ตัดสินใจเดินเท้าลงจากรถนะคะ
แล้วก็จอดรถไว้บริเวณด้านหน้าโรงแรมรัตนาโกศิลป์ค่ะซึ่งกำลังของตำรวจทั้งหมดเนี่ย
สามรถบัตรด้วยกันนะคะแล้วก็มีอีกสองรถกระบะนะคะ
ที่เข้ามาเติมในพื้นที่ค่ะ ทางกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
พยายามที่จะเปิดทางให้ตำรวจนั้นเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ภายในพื้นที่ได้
ตามที่ได้รับมอบหมายนะคะแต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมไม่อนุญาตให้ทางตำรวจนั้น
นำเอารถบัตรเข้าไปได้เป็นรถบัตรสามคันเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า
รถบัตรทั้งสามคันนั้นจอดอยู่บริเวณไหนนะคะ ตอนนี้กำลังถูกปิดล้อมนะคะ
ด้วยกลุ่มผู้ชุมนุมราศดรหกสามนะคะที่ไม่อนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่นะคะ
เนื่องจากว่าบริเวณด้านหน้าที่มีการประจันหน้ากันเองอยู่กับทางทางด้านเจ้าหน้าที่อยู่ที่
บริเวณด้านหน้าสารดีกานะคะ บอกข้างหลังให้มันถอย
เดี๋ยวเราจะไปดูอันนี้อันนี้เป็นคันแรกนะคะแล้วก็
เลยจากจุดนี้มานะคะไปจนถึงบริเวณด้านหน้าของ บริเวณ
แยกพระแม่รณีบีบมวยผมนะคะก็จะมีรถเจ้าหน้าที่อีกสองคันค่ะ
เป็นกองบัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
เป็นต่อชดสองหนึ่งที่พยายามที่จะนำกำลังตำรวจเข้ามาเติมในพื้นที่นะคะ
แต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นไม่อนุญาตให้ผ่านพื้นที่เข้าไปได้เพราะว่าบริเวณนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ค่อนข้างที่จะจำนวนมากค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะรถของ กำลังปฏิบัติหน้าที่ของตชดสองหนึ่งนะคะ
ซึ่งนี่เป็นอีกคันนึงนะคะที่ยังมีเจ้าหน้าที่นะคะอยู่ในรถอยู่
แล้วก็กำลังถูกกดดันจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
เพื่อที่จะให้ออกจากพื้นที่ไปก่อนไม่อยากให้เข้าไปเติมด้านในนะคะ
ส่วนคันนี้เป็นคันที่สามก็คือคันสุดท้ายท่ามกลางกระแสข่าวว่า
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็กำลังจะเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะเจรจากับทางด้านกลุ่มผู้
ชุมนุมที่ขณะนี้ปักหลักอยู่ที่บริเวณหน้าสารดีกาค่ะ
เพื่อที่จะมีการไปยื่นข้อเรียกร้องนะคะกับทาง
ตอนนี้กำลังเกิดการประทะกันเล็กน้อยนะคะเพราะว่า
ทางตำรวจซึ่งมีกำลัง
ตำรวจอยู่ที่อยู่ในรถเนี่ยกว่าสิบนายนะคะ
กำลังจากการถอยกำลังออกจากพื้นที่หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมปิดล้อมนะคะ
คือพี่คะเราจะให้เขาออกไปจากพื้นที่เลยใช่ไหมคะ ไม่อนุญาตให้ผ่านเข้าไป ใช่ครับผม ไม่อยากให้เข้ามาครับผมเดี๋ยวเกิดการปะทะครับ

และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากบริ
ณด้านหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์ซึ่งต้องติดตามนะคะว่าเหตุการณ์ลักษ

ค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะวิมลวันธรรมพัก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ